เรื่องเขตเนี่ยสำคัญคุณผู้ชม
ใครเจ้าของเขตไหนเขาก็หวงกัน
ปรากฏมีคนข้ามเขตมา
เขาก็ไปเตือนแต่ไปเตือนปุ๊บโดนอย่างนี้เลย
ชุดเดิมอะพี่อยู่ในเขตสุวินทวงศ์หนูให้เขาเปิดตู้
ทำไมมาเขตมินอีกแล้วอะ ไม่แหกตาดูว่าใส่ชุดอะไรมา
ก็เขาบอกว่าไม่ให้ใส่เสื้อเข้าเพจ
โอ๊ย

เร็วเลยพี่หมีแย่แล้วเนี่ย
ที่นอนอยู่เนี่ยพี่หมีฮะพี่ หมีแย่แล้วเฮ้ย
คนถ่ายผู้หญิงถ่ายไว้เห็นหมดเลยคุณผู้ชมเห็นเหตุการณ์หมดเลยอะ
นี่มันจากเหตุข้ามเขตขายนมเปรี้ยวจริงเหรอ?

พี่หมีวินัยเขาเข้าไปเตือนว่าเฮ้ยคุณกำลังข้ามเขตอยู่นะ
ผมมาขายตรงนี้ปรากฏอีกฝ่ายหนึ่งตามพวกมา
โอ้โห เอาไม้เอาท่อนเหล็กตีตีตีฟุบไปเลยคุณผู้ชมฮะ
นี่เกิดขึ้น ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาวันพุธนี่เองครับ
ตอนสามทุ่มครับในซอยสุวินทวง
พี่หมีหรือชื่อจริงคือนายวินัยบุญสัย
ก็เลยไปร้องกับเพจสายใหม่ต้องรอดครับ

โอ้โหเดี๋ยวให้ดูสภาพพี่หมีนะคุณผู้ชมฮะ
แผลเต็มหน้าครับ ฟันแตก
จากการโดนตีนี่แหละหน้าผากก็เป็นแผลโดนเย็บไปห้าเข็ม
รอยถลอกก็เต็มใบหน้าเลยทั่วตัวเลยครับ
พี่หมีเล่าว่าปกติเนี่ยผมอะ
ขี่รถส่งนมเปรี้ยวในเขตสุวินทวงหนองจอกแล้วก็มีนบุรี
แต่คู่กรณีก็ไม่ได้ส่งไกลไงพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
คู่กรณีเนี่ยส่งนมแถวเขตมีนบุรีร่มกล้า

เคยมีปัญหามาแล้วรอบนึงเพราะตามกฎของบริษัท
ไม่สามารถจะขี่รถส่งนมในเขตเดียวกันได้
ก็มีการแจ้งเตือนอีกฝ่ายไปแล้ว กระทั่งวันเกิดเหตุเนี่ย
หมีวินัยก็ไปเจอคู่กรณีอีกครั้งหนึ่งคือตั้งใจจะขอดูว่า
ขอดูหน่อยดิไอ้นมที่เอามาส่งเนี่ย
ในเขตผมเนี่ยนมอะไรนมยี่ห้ออะไร
เพราะว่ามีพนักงานบริษัทเดียวกันอยู่บนรถด้วย
ปรากฏว่าอีกฝ่ายไปโทรตามเพื่อนผู้ชายมาเป็นสิบคน
แล้วก็มาตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่เลย
รุมเลยอะ มารุมแล้วที่พี่หมีวินัยลงไปนอน

ถ้าไม่แกล้งตายอาจจะได้ตายจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
คุณผู้ชมก็มากันเป็นสิบอะทีนี้ครับเขาก็ไปแจ้งความที่สอนอมีนบุรี
ตำรวจเนี่ยกลับบอกว่าอะคุณหมีคุณวินัย
คุณไปล่ารายชื่อคนที่ก่อเหตุมาให้ครบเลยนะ
กว่าคนเนี่ยไปล่ามาเลยถึงจะแจ้งความได้นะ
พี่หมีก็เลยกลัวไงเนี่ยดูหน้าพี่หมีสิ
คือจะให้เขาแบกหน้าแบบนี้ไปหาชื่อมาด้วย

ที่ต้องไปทั้งหน้าปูดบวมแบบนี้
เขาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ
ฟังพี่หมีหน่อยฮะ
เขาก็เดินปี่มาหาผมผมนึกว่าเขาจะเปิดตู้

เขาก็ปี่เดินมาหาผมเลยเขาบอกเป็นอะไร
ผมก็บอกเปล่าพี่ผมขอดูดูนม
เพราะไม่มีอะไรอะไรประมาณนี้พี่ผมก็บอกเขา
เขาบอกเป็นอะไรเป็นอะไรอย่างนี้เขาก็เดินใส่ผมเลย
มีคนวิ่งมาฟาดหัวผมข้างหลัง
ผมก็ล้มยังไม่ล้มเซดีพี่
เขาก็เลยเอาเหล็กฟาดงัดหัวผมมาอีกทีหนึ่ง

คุณผู้ชมฮะส่วน นางส้มนางสาวส้ม
อายุยี่สิบสามปีกับนางสาวเปรี้ยวอายุสิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นพนักงานบริษัทของคู่กรณีของพี่หมี
บอกว่าฝั่งหมีเป็นคนเริ่มก่อน
ก็มีการเอามีดมาแทงแขนสามีของส้ม
พวกเขาก็เลยต้องป้องกันตัวครับ

ส้มกับเปรี้ยวก็ชี้แจงบอกเพื่อนที่มารุมเนี่ย
น่าจะเป็นเพื่อนสามีของส้ม เขาเป็นคนเพื่อนเยอะ
ก็เลยตามมาตามมาทีนี้มากันเยอะเลย
ส่วนเรื่องที่นางสาวเปรี้ยวไปใส่เสื้อยี่ห้อเดียวกับหมี
แต่จริงแล้วนมในถังที่เอามาขายเป็นนมอีกยี่ห้อหนึ่ง

แล้วกฎของนมยี่ห้อที่หมีเขาขายเนี่ย
มันขายได้เฉพาะในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง
แต่นมอีกยี่ห้อขายได้ทั่วประเทศเลยขายได้ทั่วไทยเลย
เขายืนยันว่าไม่ได้ขายทับที่กันนะ

ความคืบหน้าทางคดีครับตำรวจบอกว่ารู้ตัว

แล้วเดี๋ยวจะสอบปากคำเพื่อพิจารณาว่า
แบบนี้เอาท่อนไม้ตีท่อนเหล็กตี
เข้าข่ายพยายามฆ่าหรือเปล่านะ

ใส่เสื้อตัวนี้เนี่ยขายนมยี่ห้อเดียวกับเราหรือเปล่า

แล้วอย่าลืมนะนมยี่ห้อเดียวกันก็มีหลายสูตรด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย

ไม่รู้ว่าไอ้สูตรนี้ขายพื้นที่เดียวกันได้หรือเปล่า